เรามาดูเรื่องของตัวเลขกันอีกสักครั้งนะคะสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ประจำวันนี้
กลุ่มแรกก็คือผู้ป่วยที่ติดเชื้อที่มีการรายงานตามปกติกับผู้ป่วย
ซึ่งตรวจเจอที่เรือนจำมันเลยทำให้เป็นตัวเลขแบบนี้ค่ะ
ตัวเลขขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะอย่างที่เรารายงานไปตั้งแต่ต้นนะครับ

ใช่ค่ะทีนี้เรามาดูรายละเอียดของสถานการณ์การแพร่ระบาดในเรือนจำกันหน่อยนะคะ
คือเมื่อวานนี้กรมราชธรรมยอมรับว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในทันทสถานหญิงกลาง
คือมียอดผู้ติดเชื้อรวม หนึ่งพันสี่สิบ ราย
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครมียอดผู้ติดเชื้อรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า รายนะคะ
ซึ่งจำนวนที่ที่ฉันบอกไปนี่คือจำนวนเฉพาะระลอกที่
ที่ตรวจพบเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้นะคะ
ทุกรายอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามทันทสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์
มีการเปิดเผยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดการรักษาก็คือ
ถ้าบางรายมีอาการหนักจะมีการย้ายออกเพื่อไปรักษาที่โรงพยาบาลภายนอกนะคะ
จากนี้มีความเป็นห่วงเรื่องของมาตรฐานการรักษา
หมายถึงโรงพยาบาลสนามในทันทะสถานเนี่ยนะคะโดยเฉพาะญาติผู้ป่วยเขาเป็นห่วงนะคะ
กรมราชธรรมบอกว่าการดำเนินการเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
จากนี้มองที่เรื่องของการควบคุมด้วย
กรมราชธรรมเองก็บอกว่าตอนนี้สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะคะ
และจะพยายามไม่ให้ขยายตัวไปสู่วงกว้างค่ะ
กรมราชธรรมชี้แจงแจงเพิ่มเติมนะคะบอกว่าที่ผ่านมามีการป้องกันอย่างเต็มที่ด้วยมาตรการเชิงรุก
ก็คือการแยกกักตัวผู้ต้องขังที่เข้ามาใหม่อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน
พร้อมตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สองครั้ง ก่อนที่ผู้ต้องขังพ้นระยะแยกกักโรค
รวมทั้งมีการวางแผนเพื่อที่จะฉีดวัคซีนให้กับผู้ต้องขัง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดสรรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีการกระจายเป็นวงกว้างในทุกจังหวัดทั่วประเทศ
รวมถึงในเรือนจำและทันทสถานที่ต้องรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่
และนำผู้ต้องขังออกจากศาลมันเป็นแบบนี้ค่ะเข้าออกเข้าออกอยู่เสมอ
จึงอาจจะมีการหลุดรอดของเชื้อโควิดสิบเก้าเข้าไปสู่ในเรือนจำได้
อย่างไรก็ตามนะคะการออกมาชี้แจงของกรมราชธรรมนี้
มันเกิดขึ้นจากการที่รุ้งนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นแก่นำกลุ่มราศดร ออกมาจากเรือนจำเนี่ย
เมื่อประมาณวันที่หกหรือเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ช่วงเมื่อวานนี้เองนะคะพร้อมระบุว่าข้างในเรือนจำ
ยังมีผู้ติดเชื้อจำนวนมากก็เลยเกิดการประกาศ

แล้วก็ข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับตัวรุ้งเองเนี่ยนะคะ
พี่สาวของนางสาวรุ้งก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
ใช่นะครับพี่สาวของรุ้งก็ชื่อว่าเมนะครับ
ซึ่งเมย์ได้โพสต์ข้อความบอกว่าทุกคนคะ
ผลตรวจโควิดของเมย์พบติดเชื้อนะคะ
คาดว่าติดจากน้องน้องก็คือรุ้งเนี่ยนะครับ

เดี๋ยวจะรีบมาแจ้งไทม์ไลน์ให้เร็วที่สุดค่ะ
เบื้องต้นเมย์ขอทยอยแจ้งคนที่สัมผัสใกล้ชิดแล้ว
และทุกคนกำลังจะไปตรวจค่ะนะครับ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของครอบครัวของรุ้งนะฮะ
ทีนี้ในส่วนของมวลชนต่างที่วันก่อนไปรอรับเพนกวิน
กับรอรับทางแอมมี่ด้วยกันเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นคนใกล้ชิดมากเช่นเดียวกัน
แต่เชื่อว่ากลุ่มมวลชนก็คงจะกระจายข่าวสารของการติดเชื้อแล้ว
และมีอีกคนนึงนะฮะในกลุ่มมวลชนของกลุ่มราศดร
ที่ติดเชื้อโควิดภายในเรือนจำ
ค่ะก็คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นการเปิดเผยนะคะ
ทนายความจากศูนย์ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ

มวลชนที่ติดเชื้อล่าสุดคือไม้ระยองนะคะ
และเป็นการติดเชื้อจากในเรือนจำ

ทีมทนายความจะไปยื่นคำร้องขอไต่สวนคำร้องประกันตัวไหม
เพื่อให้ออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลด้านนอกนั่นเองนะคะ เอาทีนี้ไปดูเรื่องของคลัสเตอร์กันหน่อย เกิดขึ้น ครับ
เป็นระยะเป็นระยะไปดูที่สมุทรปราการเขาบอกว่ามีคลัสเตอร์เกิดขึ้นเป็นการติดเชื้อในโรงงาน
ผลิตอะไหล่รถยนต์ในอำเภอบางเสาทง
และติดกันถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองรายนะคะ

ตอนนี้ทางทีมแพทย์ทีมสสจจังหวัด
ทีมจังหวัดเองก็กำลังเป็นห่วงคลัสเตอร์นี้แหละฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่เองนะคะเป็นแรงงานต่างด้าว

เดินทางไปเยี่ยมญาตินะคะในย่านคลองเตย
ก่อนที่จะกลับมาทำงานตามปกติ
และมีการเรียกประชุมพนักงานรวม สิบสาม คน
ทีนี้มาเจอนะคะแล้วก็ทราบว่าญาติที่อยู่ในคลองเตย
ที่หัวหน้าเดินทางไปเยี่ยมมาติดเชื้อโควิดสิบเก้า

แล้วก็พบว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยเช่นกัน
ขณะนี้ผู้ติดเชื้อนะคะถูกส่งไปรักษา
ตามโรงพยาบาลต่างนะคะรวมถึงโรงพยาบาลสนาม
และยังอยู่ระหว่างการเร่งติดตามพนักงานกลุ่มเสี่ยงสูง
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยรายที่กระจายพัก
ตามห้องเช่าต่างในพื้นที่อำเภอบางเสาทงและใกล้เคียง
กลับเข้ามาสู่กระบวนการทางสาธารณสุข
พร้อมปิดโรงงานชั่วคราวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ
ใช่นะครับเพราะว่าข้อมูลของทางบริษัทแห่งนี้นะฮะ
เพราะว่ามีพนักงานทั้งหมดถึงสามร้อยสี่สิบสองคน
แล้วก็เป็นแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวนะครับ

ซึ่งแบ่งเป็นแรงงานชาวไทย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ราย พบเชื้อไป สิบแปด ราย
แล้วก็เป็นแรงงานต่างด้าวภายในโรงงาน๑เก้าสิบหกราย
พบเชื้อไปถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย
ทีนี้ยอดตรงนี้นะฮะที่รวมกันแล้ว
ในการตรวจเชิงลุกสองวันของโรงงานแห่งนี้คุณ
ผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย
ทีนี้สั่งการเลยครับต้องปิดโรงงานยาวไปเลยนะครับ
แล้วก็จากการสอบสวนโรคก็ทราบว่าก่อนหน้านี้พนักงาน
ซึ่งเป็นระดับหัวหน้าอย่างที่คุณ สุภาษาราบอกนะครับ
ว่าไปหาคนที่คลองเตยแล้วก็ติดกลับมาแบบนี้นะครับ
แต่ทีนี้ต้องสอบถามไทม์ไลน์อย่างละเอียดทั้งหมดก่อน
รวมถึงโรงงานอื่นในพื้นที่ของบางเสาทงด้วยนะ
โรงงานใกล้เคียงจะเป็นอย่างไร
ทางสาธารณสุขจังหวัดต้องเร่งตรวจสอบเชิงรุกเลยนะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดที่มีความเป็นห่วงว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์หรือไม่
ก็คือพื้นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
เจ้าหน้าที่ของทางอำเภอหนองบัวซอตอนนี้
เร่งตรวจคัดกรองชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองแสงสร้อยตำบลน้ำพ่น

ก็คือหมู่ที่ห้าหมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่เก้า
หลังจากตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
มีคนที่ติดเชื้อในสามหมู่บ้านนี้นะคะ

จำนวนนี้มีสามรายที่เข้าร่วมพิธีบวงสวง
ขอโชคลาภที่สำนักสงเทพนิมิตรสวนหินเกิ้ง
เมื่อวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมานะคะ

เพราะว่างานบวงสวงครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานประมาณสามร้อยคน

ถ้าเกิดการแพร่ระบาดนะ

กลุ่มเสี่ยงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนได้

ต้องโยงไปถึงยูทูปเบอร์คนหนึ่งด้วยคุณ

ทำพิธีต่างเหล่านี้กับยูทูปเบอร์คนดัง
เมื่อวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
ตอนนี้นะคุณทางนายอำเภอหนองวัวซอของจังหวัดอุดรเนี่ย
เข้าแจ้งความจับ ยูทูปเบอร์นายนี้แล้ว อำเภอ หนองบัวซอเราม

ก็คือนายชัยยาสายบุญยูทูปเบอร์ชื่อดังพร้อมพวก
ฐานกระทำผิดฝ่าฝืนประกาศจังหวัดจัดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อโรคคุณ
คือเขาบอกว่าเป็นการจัดกิจกรรมที่แจ้งผ่านกันทางโซเชียลนะครับ
แล้วมันเหมือนให้มารวมตัวกันตรงนี้มาทำพิธีร่วมกัน
แต่ไม่ได้บอกถึงมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า เลย คุณ
เขาบอกแบบนี้ไม่ได้บอกอะไรเลยเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกัน
แค่เชิญชวนให้คนมากันเยอะ

ดังนั้นจึงถือเป็นการกระทำฝ่าฝืนประกาศจังหวัด

โดยมีหลักฐานเป็นเทปรายการนำเสนอเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนนี่แหละครับ ค่ะ
ชื่ออาจารย์ชัยยาเปิดทรัพย์สามร้อยล้าน
เทปตรงนี้นะฮะลุ้นงวด สิบหก เมษายน หกสี่
ทีนี้มีหลักฐานชัดเจนก็ต้องดำเนินคดีนะครับ
ทีนี้ทางจังหวัดทางอำเภอเองก็สั่งห้ามทำพิธีแบบนี้อีก
โดยเฉพาะวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่จะมีการนัดหมายกันทำพิธี
เพราะเขาทำพิธีกันก่อนที่สลากกินแบ่งจะออก

เออก่อนลอตเตอรี่จะออกใน ทุกเดือนนะครับใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นเทปที่บันทึกไว้ตั้งแต่ สิบห้า เมษายน
และมันมีส่วนทำให้เกิดการประบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่
เพราะฉะนั้นแล้วงานวันที่สิบห้าที่ตอนแรกเขานัดหมายกันเนี่ยนะ
ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็คือทางการทางจังหวัดเองสั่งห้าม เออห้าม

ไม่มีการจัดการป้องกันตามมาตรการนะครับ